อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะฮะว่าเบรกนี้เราจะพาไปเที่ยวกันโดยเฉพาะบุตรหลานเนี่ย
น่าจะไปดูนะเด็กน่าจะไปดูเรื่องของประวัติศาสตร์ของชาติไทย
ไปดูเรื่องของสถาปัตยกรรมต่าง
เรื่องของความเป็นมาของชาตินะครับ
ทำให้เรารักประเทศชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ
และที่สำคัญการนำเสนอเรื่องราวต่างเหล่านี้เขาอาศัยเทคโนโลยีด้วยนะครับ

ดังนั้นตามคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ไปเที่ยวที่นี่กันครับ
ห้องจัดแสดงนิทัศกาลถอดรหัสไทย รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ที่เราเห็นแล้วคุ้นตาในชีวิตประจำวัน

หุ่นนางกวักยักษ์สูงกว่าสี่เมตร
สะท้อนบุคลิกภาพความเป็นคนไทยช่างประดิษฐ์
เพื่อการดำเนินชีวิตที่สะดวกสบาย
ใน สิบสี่ ห้องนิทรรศการถาวรรูปแบบใหม่ที่มิวเซียมสยามค่ะ
อกจากนี้ยังมีห้องไทยตั้งแต่เกิด

และสิ่งที่แสดงความเป็นไทยเก้ายุคสมัย
บรรยายพร้อมกราฟิกครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ
ถอดรหัสไทยนะคะก็คือนิทรรศการโฉมใหม่ของมิวเซียมสยามค่ะ
ซึ่งก็ได้นำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะมาประยุกต์ใช้
เพื่อให้ผู้ที่มาเข้าชมนิทรรศการได้มีปฏิสัมพันธ์
ระหว่างที่เข้าชมห้องจัดแสดงต่างๆนะคะ

เพื่อให้เราได้เรียนรู้ที่มาที่ไปของอาหารไทยแต่ละจาน
เทคโนโลยีที่นำมาจัดแสดงในนิทัศกาลถอดรหัสไทย
จะทำขึ้นมาใหม่เพื่อตอบรับกับพฤติกรรมการบริโภคสื่อของประชาชน
ผู้เข้าชมสามารถเล่นกับสื่อที่จัดแสดง
ได้ทราบเรื่องราวความเป็นไทยในมิติต่าง
ประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมวัฒนธรรมประเพณีต่าง
ช่วยเพิ่มความสนุกสนานทำให้อยากติดตามเนื้อหาตั้งแต่ต้นจนจบ
ซึ่งนิทัศกาลนี้นะคะยังสามารถปรับเปลี่ยนเนื้อหาที่นำเสนอ
ตามประเด็นทางสังคมใหม่ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
เรียกได้ว่าเป็นนิทัศกาลถาวรแบบไม่ถาวรค่ะ
แล้วเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปเราจะทราบว่าในปัจจุบันเองเนี่ย
ความเปลี่ยนแปลงทางสังคมเราไปใหม่ไวมากนะครับ
ความสนใจของผู้ชมก็ไวมากเทคโนโลยีก็ไวมาก
แต่ความไวเหล่านั้นเองจะเป็นอุปสรรคต่อ
นิทรศการหรือมิวเซียมที่ไม่รู้จักปรับตัว
เราทำนิทรศการชุดนี้เพื่อที่จะให้
นิทรศการที่เราเรียกว่าถาวรคืออยู่ระยะยาว

เป็นไม่ถาวรคือสามารถปรับปรุงตัวของนิทรศการเอง
สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์ได้อย่างสม่ำเสมอ
ผู้อำนวยการสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ

เมื่อรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสนามชัยสร้างเสร็จ
จะเกิดความเชื่อมโยงกับพิพิธภัณฑ์

รวมไปถึงทางพิพิธภัณฑ์ยังร่วมมือกับรถไฟฟ้ามหานคร
ใช้พื้นที่บริเวณชาญชาลาในการจัดนิทัศกาล
แสดงข้อมูลประวัติศาสตร์โบราณวัตถุต่าง
ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมกันอย่างใกล้ชิดค่ะ

เปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองพัน
โดยคาดว่าจะมีผู้เข้าชมมากกว่า สามหมื่น คน

และตั้งเป้ายอดผู้เข้าชมนิทัศกาลมากกว่า ห้าแสนคน
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
น่าไปจริงนะครับ ใช่ฮะ อืมน่าเรียนรู้ด้วย